ความชัดเจนหนึ่งเรื่องครับของแฟนๆการท่าเรือนะครับ
หลังจากจบอันดับสามในฟุตบอลทีหนึ่งนะครับ
ลีกสูงสุดแน่นอนก็ต้องมีความพร้อมนะครับ
ในการเสริมทัพที่เราได้ข่าวมาจากมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
แล้วก็ล่าสุดที่น่ายินดีมากก็คือว่า
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับก็ได้ต่อสัญญานะครับ
ลงนามในการบริหารจัดการทีมการท่าเรือ
ร่วมกับการท่าเรือแห่งประเทศไทยต่อเนื่องไปอีกครับ

ซึ่งไม่มีการเปิดเผยเรื่องของระยะเวลาสัญญาแต่อย่างใด
ก่อนหน้านี้นะครับมาดามแป้งเข้ามาเป็นประธานให้กับท่าเรือ

ก่อนจะพาทีมกลับขึ้นมาเล่นในไทยลีก
ลีกสูงสุดเนี่ยนะครับทีหนึ่งภายในเวลาปีเดียวเท่านั้น
แล้วก็ปีที่ผ่านมาถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์มากนะครับ
เสริมทัพมากมายแล้วก็สามารถที่จะจบอันดับสามของตารางคะแนนได้ครับ
ก็ถามว่าจะทำการท่าเรือ
จะทำทีมการท่าเรือต่อไปเพื่ออะไรนะคะ
ก็ต้องบอกว่าแป้งเป็นคนชอบฟุตบอลอย่างแท้จริง
ก็จริงแล้วก็ต้องยอมรับว่าเราแทบจะไม่มีผลกำไร
จากการดันการทำทีมท่าเรือ
แต่ก็ด้วย ได้กำลังใจแล้วก็ได้ความรักได้ความผูกพัน
แล้วก็ความชอบในสิ่งที่ชอบอย่างแท้จริง
อยากได้ถ้วยมากใจจะขาดแล้วปีนี้นะก็มันก็พัฒนามาเรื่อย
ปีนี้มันก็น่าจะได้อะไรดีๆกับไม้กับติดติดไม้ติดมือมาบ้างนะคะ ตอนสัมภาษณ์เสร็จหันไปมองนักเตะนี่กดดันกันเลยนะครับบรรดาทั้งนักเตะเก่านักเตะใหม่แต่ว่าแน่นอนครับเป็นทีมในกลุ่มที่มีโอกาสที่จะจบ top five แล้วก็มีลุ้นสอดแทรกขึ้นมานะครับกับบอลถ้วยรายการใดรายการหนึ่งหรืออาจจะเซอร์ไพรส์ขึ้นมาลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวนะตั้งแต่
ต้นก็มีความเป็นไปได้เหมือนฤดูกาลที่แล้วครับท่าเรือจะเปิดสนามนะครับพบกับเชียงรายยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เป็นเกมแรกของศึกไทยลีกหนึ่งครับ